วันนี้คุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณเยอะเลยนะ
เยอะกว่าวันอื่นนะต้องมีสตินะ
คุณผู้ชมอันนี้เราหวังดีนะเราก็เลยเตือน
คุณจะแตกตื่นทำไมเนี่ย
พูดดีก็ได้ เออชาวบ้านเขาแตกตื่นก็เพราะคุณนี่แหละ ฉันกังวล ตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไร
มันยังมีอีกหลายเรื่องอย่างที่น้องใบตองบอก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเราจะพาไปตลอดออนทัวร์ไปกราบไหว้อะไร
ไปกราบไหว้ต้นตะเคียนออนทั
เอาอย่างนี้พาไปเสริมสิริมงคล
ในช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลยคุณผู้ชมค่ะ

ทางตรงแล้ว เรียกได้ว่า จะอีกนิดนึงห้าสิบเมตร
อัดในตั๊กวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วล่ะ
วันแห่งความหวังแบบนี้นะคะเขานิยมไปกราบไหว้ไปขอพรไปเสริมสิริมงคลนะครับ
ชีวิตที่ไหนยังไงกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ
ที่แรกนะคะมานี่เลยค่ะ
วัดพดุงราชวังชนางอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านกว่าร้อยคนอ่ามาเพียบเลยมากันเพียบเลย
ทั้งวันมาเป็นร้อยแต่ตอนนี้มาหลักสิบ
ก็มาค่อยทยอยมากันแล้วก็มาเตรียมเนี่ยดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้มาขอโชคขอลาบกับตะเคียนสองท่อนนี้

ให้คุณผู้ชมตั้งใจดูตั้งใจดูตะเคียนนะคะตั้งใจดูข่าวนะคะ
สอบถามไปยังคุณลุงพิพัฒนพงศ์ปรารถนาเป็นชาวอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าอ้าวก่อนหน้านี้ไม่นานมีชาวบ้านคนหนึ่งเขานำขอนไม้
ขอนไม้ขอนไม้นางตะเคียนนะไม่ใช่ขอนไม้กับเรือ
เป็นขอนไม้นางตะเคียนทั้งสองมาจากบ้านแล้วก็เอามาถวาย
เพื่อให้ทางวัดได้เก็บรักษาไว้เพื่อให้ชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่ศรัทธาได้มากราบไหว้กัน
พอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปชาวบ้านก็เลยแห่กัน
มาขอโชคขอลาบตามความเชื่อที่วัดแห่งนี้อย่างที่บอกไป
ในช่วงนี้ก็จะคนเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ
ไปอีกที่หนึ่งที่เขาตลอดออนทัวร์ไปกราบไหว้กันนะ

เขามีเป็นทัวร์ไปเลยนะนั่งรถตู้กันไปเลยก็มี
ที่สวนป่าเสาห้าหน้าห้องกระจกแม่แก้วเรือนทอง
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
มารำแก้บนกันแบบนี้แทบจะทุกวันครับ
เขามีความเชื่อความศรัทธาต่อแม่แก้วเรือนทอง
เขาว่ากันว่าถ้าจ้างนางรำและคณะกรองยาวมารำถวายตามความเชื่อเนี่ยนะ
แล้วก็ทำการนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญในคราวเดียวกันด้วย

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น
เมื่อผู้ที่ได้โชคลาภจากแม่แก้วเรือนทองมาร่วมกันบริจาคสินทรัพย์เททองหล่อรูปเหมือนแม่แก้วเรือนทอง

ระหว่างทำการอันเชิญมายังห้องกระจกเนี่ยเกิดเหตุการณ์
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ โอ้ ใจเย็น
ใจเย็นเกิดเหตุการณ์อะไร

เหตุการณ์ท้องฟ้ามืดครึ้มครับน้องใบตอง

ท้องฟ้าแปรปวนวิปริตทันใด
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาบนบานว่าขอให้พิธีผ่านไปได้ด้วยดีก่อน
ท้องฟ้าจากที่มืดครึ้มเปิดเฉยเลย

จนกระทั่งพิธีในวันนั้นเสร็จ
โอ้โหเรียกได้ว่าชาวบ้านเขายิ่งเชื่อกันไปใหญ่เลยนะ
แล้วเขาเนี่ยได้สร้างรูปหล่อน้องของแม่แก้วเรือนทองไว้อีกสององค์
คือแม่พวงทองและแม่สำเภาทอง
เอาใครมีความชื่นชอบนะแล้วก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร

เอาล่ะคุณผู้ชมจากตะเคียนแม่แก้วเรือนทองแล้วนั้น
ไปดูอีกหนึ่งที่แล้วกันอันนี้เป็นบรรยากาศความหนาแน่นของชาวบ้าน
ที่เขาพากันมากราบไหว้มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะ
อยู่ในอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่
คนเยอะจริงที่นี่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ก็มีทั้งกุมารเจ้าสัวเฮง
เมษที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้ามากราบไหว้มาขอโชคขอลาบแล้วมักจะสมหวัง
บางคนเขาไม่สมหวังมันก็มีคุณผู้ชม
เราไม่ได้บอกแค่ว่าทุกคนที่ไปนั้นจะสมหวังเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่านอกจากเขาจะไปกราบไหว้

ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้มาขอโชคขอลาบแต่มา
ร่วมพิธีอาบน้ำมนต์หมื่นวัดและถวายข้าวสาร อ๋อนี่

เพราะเขาเชื่อว่ามันจะเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรตามความเชื่อด้วย
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านนะคะ
ที่เขามีต่อสถานที่แห่งนี้นั่นเองอ้าวที่นี่คนเยอะคนเยอะจริงๆทุกทุกวัน เพราะ ว่าหลายๆคนเขามีความเชื่อความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เพราะฉะนั้นไม่ได้แค่เรื่องของ เอา
ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขหรือว่าโชคลาภเท่านั้นที่คนนิยมไปที่วัดนี้
แต่ว่ามันทำให้เขารู้สึกว่าเสริมสิริมงคลกับชีวิต
คิดแบบนั้นการเข้าวัดก็คือการได้ทำบุญ
ถูกต้องแล้วทำจิตใจให้สงบด้วยอันนี้สำคัญมาก